ก็คือส่งของระบายของไม่ได้
ไปดูเกษตรกรที่นี่นะครับยิ้มได้ครับ
หลายหน่วยงานเขาไปช่วยกันแล้ว
ติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า โอ้โห อลังการ ผมชอบ มากเลยซาวซาวดีผมขอบคุณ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
ผมก็เพิ่งรู้ว่ายุโรปเขาชอบทานส้มโอด้วยเหมือนกัน
เขาบอกว่าขณะที่ตลาดภายในประเทศก็มีปัญหาเหมือนกัน
เพราะคนในประเทศเราอันนี้ต้องยอมรับสภาพเศรษฐกิจแบบนี้
กำลังซื้อน้อยลงก็ส่งผลให้ราคาส้มอมตกต่ำ
เอาจริงส้มโอถือว่าเป็นผลไม้ที่สร้างรายได้หลักให้กับชาวสวนอำเภอเวียงแก่นนะฮะ
ก็มีคนที่ปลูกเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ครัวเรือน
ก็มีพื้นที่ในการปลูกประมาณ เจ็ดพัน เกือบแปดพันไร่
แล้วถามว่าเป็นส้มโอพันธุ์อะไรพันทองดีขาวใหญ่และพันเซลเลอร์
คาดว่าปีหกสี่เนี่ยจะมีผลผลิตออกสู่ตลาดประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตัน
คิดเป็นมูลค่าก็สองร้อยห้าสิบล้านบาทคุณคิดดูแล้วกัน
ถ้าเกิดว่าไม่สามารถระบายออกได้ความเสียหายมันมันเยอะมากนะครับ
วิกฤตนี้ครับทำให้หน่วยงานภาครัฐหลายภาคส่วนนะฮะ
ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือในการจัดหาตลาดให้
ด้วยการเปิดขายส้มโอออนไลน์ผ่านแอป
แอปทักษะออนมั้ง บ้าแล้วแอปพลิเคชัน ว้าย เอ
เป็นแอปส้มโอเวียงแก่นของทางธกสเชียงรายครับ
นี่ตามภาพแบบนี้เลยนะครับ
กระบวนการคือทกศเขารับหน้าที่สร้างแบรนด์ขายผ่านออนไลน์ให้กับลูกค้า
ส่วนปรายศนีย์ไทยนี่ก็อีกหนึ่งหน่วยงานมารับช่วงต่อส่งสินค้าถึงมือผู้บริโภคทั่วประเทศ
ส่วนพาณิชย์จังหวัดช่วยเหลือด้านความต้องการของตลาด
เป็นไงหลายหน่วยงานเข้ามาฟิเจอร์ลิ่งกัน
มันก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับภาคประชาชนอย่างแท้จริง
ตกรก็ได้ผู้บริโภคก็แฮปปี้ด้วย
ไม่ใช่แค่ส้มโอนะอยากจะให้ช่วยเหลือหลายๆเกษตรกรจริง
ลำไยไหมลำไยก็เยอะนะ
คุดเอ่ยลองกองเดี๋ยวผลไม้ก็มาทุกฤดูกาล ใช่ไหม
จริงก็เริ่มเห็นเหมือนกันนะที่ภาครัฐมันมีส่วนช่วยในการแบบกระจายสินค้าให้กับเกษตรกรแบบนี้ยังไงก็
เชื่อว่ามันเป็นสิ่งดีๆแหละที่จะทำให้ผลผลิตของเกษตรกรมีแบบว่าที่กระจายสินค้าอะไรต่างๆได้มากได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะ